หนึ่งเดียวของไทยนะครับที่เป็นตัวแทนลุยศึกสโมสร
ชิงแชมป์เอเชียที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดในการแข่งขันฟุตซอล

ที่จะมีการลงเล่นเพื่อเป็นแชมป์ในรายการนี้ให้ได้ครับ
ก็มีนักเตะที่ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันบางคน
แต่จริงแล้วเนี่ยเคยอยู่กับทางชนบุรีมาก่อน
สำหรับแฟนฟุตซอลนะครับถ้าติดตามอย่างนานน่าจะรู้กันดีนะครับ

เมื่อวานอุ่นที่อาคารนิมิบุตรนะครับ

โดยบูเวฟนั้นนำก่อน สองศูนย์ จากณัฐพลสุทธิโรจน์
แล้วก็เจษฎาชูเดชที่ยืมตัวมาจากราชนาวี
จากนั้นเอาซาร์ทวงคืนจากโมเมดมาเน่แล้วก็ฟาบิโอบาเรโต
แล้วก็สองทีมจะทำศึกชิงแชมป์เอเชียระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม
ช่วงนี้บางทีมเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
มีการอุ่นเครื่องกับสโมสรในไทยทั้งแบงคอก บี ที เอส

ก็เหมือนกับเป็นการทบทวนแท็กติกนะครับสำหรับ ชลบุรีครับ
ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะเสมอแต่ถือว่ารายการนี้พวกเขาก็เตรียมทีมมาดี
แล้วก็หมายมั่นปั้นมือแหละจะต้องคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองให้ได้นะครับ
ที่มีประกาศประกาศออกมาแล้วผู้รักษาประตูก็เป็นสุรพงษ์ธมมาและคทาวุฒิหานอัมพานะครับ
ส่วนกองหลังก็เป็นทางด้านนัทพลสุทธิโรธซาป้าธนาธรสันธนาประสิทธิ์อาพลศรีระแก้วนะครับ
แล้วก็กองกลางตัวริมเส้นก็จะมีอภิวัตรแจ่มเจริญ จิรวัตรสอนวิเชียร ณัฐวุฒิ มัญญาลาน สรศักดิ์ ภูลจังหรีด
ส่วนแดนหน้าสุภวุฒเถื่อนกลางซูเปอร์สตาร์ดาวยิงของทีมนะครับก็จะนำทีมมา
จากนี้ก็มีเจษฎาชูเดชพีรพัฒน์แก้ววิไลและสารวุฒิใจเพชรครับ
ก็ที่ดูมาเนี่ยมีสุรพงศ์ธมภานะครับไปเป็นโค้ชประตูให้กับทีมรัชนาวี
แล้วก็มีเจษฎาชูเดชที่ยืมตัวมาที่ผมบอกไปแต่ว่าอาการของทางกฤษดาวงแก้วกับทางสุภวุฒิเถื่อนกลางนั้น
อาจจะไม่สมบูรณ์กฤษฎาเล่นไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้ส่งชื่อ
แต่ว่าสุภวุฒิเนี่ยไม่เต็มร้อยก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับ
โปรแกรมในกลุ่มเอของชมบุรีบูเวฟ สิบห้า กรกฎาคม
เจอกับวิกไวเปอร์นะครับจากออสเตรเลียแล้วก็อีกหนึ่งนัด
พบกับแชมป์เก่าสองสมัยนะครับนางโงย่าโอเชียน
ทีมดังจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้
ไทยรัฐจะถ่ายแล้วสดต่อเนื่องรวมถึงรอบชิงชนะเลิศ
วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ก็เอาใจช่วยนะครับ
ชมบุรีนั้นเล่นเจ็ดนัดเพื่อไปถึงแชมป์ให้ได้ครับ